ดูเรื่องของตัวเลขโควิดสิบเก้าวันนี้กันบ้างนะคะ
ยอดผู้ป่วยใหม่ยังพุ่งไม่หยุดเลยนะคะ
ตอนนี้คือ ห้าพัน อัพ หกพัน อัพ
วันนี้ห้าพันเก้าร้อยสิบหกรายมีผู้เสียชีวิตเพิ่มมาอีกสี่สิบสี่รายค่ะ
ขณะที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาเองบอกว่า
ตอนนี้เหลือเตียงรองรับผู้ป่วยแค่สิบแปดเตียงเท่านั้นนะคะ
หลังรับผู้ป่วยมาจากกรุงเทพแล้วก็มีจากปริมณฑลมาเพิ่มด้วย
ตอนนี้ผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้ามารับการรักษาตัว
ในโรงพยาบาลมหาราชแล้วเกือบสามร้อยห้าสิบคนนะคะ
หลังจากทางจังหวัดนครราชศรีมา
มีนโยบายว่าให้คนโคราชกลับมารักษาตัวที่บ้านเกิดได้

โรงพยาบาลก็เลยต้องรับผู้ป่วยที่มาจากกรุงเทพ
มุทรประการปฐุมรวมทั้งหมดเจ็ดสิบห้าราย
ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่ได้รวมอยู่ในจำนวนผู้ติดเชื้อของจังหวัดโคราช
เพราะเห็นว่าในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย
ยากมากที่จะได้เตียงจึงเปิดโครงการแบบนี้ขึ้น
โรงพยาบาลมหาราชค่ะ เขาบอกว่าได้เร่งปรับปรุงพื้นที่อาคารเฉลิมพระเกียรติชั้นหนึ่งแล้ว
เป็นหอผู้ป่วยโควิดขยายเตียงเพิ่ม
สามารถขยายเตียงผู้ป่วยเพิ่มได้อีกประมาณ ยี่สิบสี่ เตียงนะคะ
รวมของเดิมเก้าเตียงทำให้เตียงทั้งหมดเนี่ยสามสิบสามเตียง
แต่เมื่อวานพอผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เข้ามารับการรักษาเพิ่มอีก สิบห้า ราย
ทั้งหมดมาจากแคมป์คนงานในพื้นที่อำเภอเมือง
ถ้ามีผู้ป่วยเข้ามาเพิ่มจนเต็มก็จะประสานให้ไปโรงพยาบาลเครือข่ายค่ะ
อย่างโรงพยาบาลเทพรัตนนครราชสีมา แล้วก็โรงพยาบาลมหาลัย เอ่อ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
โดยเตรียมเปิดโรงพยาบาลสนามอีกสองร้อยเตียงเพิ่มด้วยค่ะ
ส่วนที่ร้อยเอ็ดกันบ้างร้อยเอ็ดตอนนี้เขากำลังกลัวกันเรื่องของคลัสเตอร์ฟันน้ำนมซ้ำรอยที่ขอนแก่น
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยพบกลุ่มผู้ป่วยติดเชื้อโควิดเดินทางกลับมาจากกรุงเทพ สามสิบสอง ราย
สมุทรปราการเจ็ดราย ปทุมธานีสองราย พบการติดเชื้อกันแบบเป็นกลุ่มก้อนนะคะ ที่บ้านโนนสวรรค์ ตำบลแสนชาติ อำเภอจังหาร เป็นครอบครัวเดียวกันสองราย
เด็กหญิงหกปีคนนี้เนี่ยเรียนอยู่ปหนึ่งมีสัมผัสเสี่ยงสูงรวมถึงร้อยคน
เบื้องต้นก็ต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วทั้งหมดนะคะ
โดยทั้งสองโรงเรียนก็ประกาศปิดเป็นเวลาสิบสี่วัน
ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในห้องเรียนแล้วก็อาคารเรียนด้วย
ทีนี้เรื่องของยอดตัวเลขของผู้ติดเชื้อที่บอกไปเนี่ยนะคะ
มีอยู่เนี่ย ห้าพันเก้าร้อยสิบหก รายที่เพิ่มมาวันเดียว
เป็นการติดเชื้อทั่วประเทศก็คือ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
ติดเชื้อในเรือนจำตอนนี้ทรงๆอยู่ที่หลักสิบแล้วนะคะ สามสิบเก้า ราย
ทำให้ยอดสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสามพันหกสิบเจ็ด รายแล้วอะ
ไม่เคยคิดว่าประเทศไทยยอดสะสมจะขึ้นไปหลักแสน สองแสนเกือบสามแสนแล้วนะคะ ใช่ค่ะ
ผู้เสียชีวิตที่เพิ่มมา สี่สิบสี่ ศพก็เลยทำให้ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบหก ศพค่ะ
แล้วก็มีผู้รักษาหายเพิ่มไป สามพันสี่ร้อยสี่ รายนะคะ
และหลังจากที่เราอ่านข้อมูลมาเนี่ยนะคะในช่วงของการเตรียมตัวที่จะมาเล่าข่าวให้คุณผู้ชมฟัง
มีคุณหมอบางท่านบอกว่าหลังจากนี้ประมาณสองสัปดาห์ถึงสี่สัปดาห์
ก็คือหนึ่งเดือนหลังจากนี้ มันจะแย่ลงกว่านี้อีกเนอะ

ป้องกันตัวเองนะคะกาดห้ามตกนะคะและก็ยกให้สูงขึ้นด้วยนะคะ